บอลไทยลีกแล้วก็วันนี้ครับสำคัญเหมือนกันนะครับ
ของลีกสูงสุดเวียดนามที่เขาเคยค้าแข้งแล้วก็เป็นกุนซือด้วยมีการประกาศแต่งตั้งโค้ชซิโก้เป็นกุนซือคนใหม่โดยมีรายงานว่าเซ็นสัญญากันสองปีรับค่าจ้างเดือนละ แปดแสน บาทแล้วก็จะเริ่มงาน สิบเจ็ด ธันวาคม เรื่องนี้ครับโค้ชซิโก้ได้มีการโพสต์
อาจจะไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ครบทุกสายต้องขอโทษด้วย

เวียดนามจะมีการไลฟ์พูดคุยนะครับ
แล้วก็ตอบข้อสักถามเป็นครั้งแรกกับการต้อนรับ
ค้ชซิโก้ในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม โดยจะมีการไลฟ์ทาง YouTube ของสโมสร และก็จะมีบรรยากาศสดเบื้องหลังในประเทศไทยด้วยนะครับ ทาง YouTube ของ Zico Channel ด้วย ไฮไลท์ไทย
ประจำเมื่อวานนะครับ นาทีที่สิบสี่เจรบสัมภาวดีครับ
เดี๋ยวดูจังหวะนะครับ คือบอลเนี่ยมันเก็บแถวสองมาแล้ว
สหรัฐแทงให้พลิกลูกนี้ยิงโอ้เด็ดขาดมากครับ
เสียบเสาไกล บีจีนำหนึ่งศูนย์จากนั้นครับนาทีสี่สิบห้านะครับ
ก็มีโอกาสจะได้อีกเหมือนกันนี่เป็นชนบุรีนะครับ
ทางฝั่งของกฤษฎากาแมนปั่นฟรีคิกก่อน พอสกอร์หนีเป็น สองศูนย์ แล้วนะครับ
ทางฝั่งของสุมัญญายิงเข้าไปครึ่งแรกเนี่ยเมื่อสักครู่นะครับ
นาทีแปดสิบห้าเนี่ยทางฉลามชนก็มาเหลือสิบคนนะครับ
ในฤดูการหน้าเนื่องจากว่าสุโขทัยอันดับห้าที่เหลือโปรแกรมอีกสามนัดในเล็กแรกนะครับ
ตอนนี้ก็นำนำห่างนะนำสุโขทัยถึงสิบสองแต้มแล้วครับ
ส่วนผลอีกสองคู่ครับประจวบเสมอกับระยองเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วก็ตราดนะครับ